ขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์ค่ะ
แล้วก็พูดคุยถึงสถานการณ์วันครบรอบ สิบสอง ปี
เหตุการณ์มัศยิตกรือเซในจังหวัดปัตตานีนะคะ
เรื่องของสถิติการเกิดเหตุและการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ

ก็เป็นข่าวอย่างที่คุณกอล์ฟรายงานไปเมื่อสักครู่
ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ สิบสอง ปี
ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรือเซะที่กรือเซะจังหวัดปัตตานี

แต่ละปี ทั้งสามจังหวัดเขาจะคอยเฝ้าระมัดระวังอย่างนี้มาทุกปีแล้วครับ
ปีนี้ก็ระวังกันเข้มเมื่อวานก็ยังเกิดเหตุการณ์อยู่
ท่านที่ไม่ได้ติดตามข่าวมาในอดีต
อาจจะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนของปี สี่เจ็ด
วันนั้นเป็นวันที่กลุ่มก่อความไม่สงบ ได้ลุกขึ้นมาพลึบเลยครับ
ในสามจังหวัดยะลาปัตตานีและบางอำเภอของจังหวัดสงขลา
บุกเข้าไป บุกเข้าบุกเข้าไปที่ป้อมตำรวจก็มีสถานที่ราชการก็มี
แล้วก็ที่เหตุการณ์สำคัญที่สุดก็คือว่าบุกไปที่ป้อมตำรวจ
ใกล้กับมัสยิดกรือเซะ แล้วก็เข้าไปหลบอยู่ในมัสยิดกรือเซะ

ตอนนั้นรองนายกรัฐมนตรีชวลิตยงใจยุทธ เป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ได้สั่งการส่งตัวนายทหารนอกราชการคนหนึ่ง พลเอกพันลบปิ่นมณี
ไปประจำการที่นั่น แล้วก็สั่งการที่นั่น ไปสั่งการที่นั่น
ในที่สุด ก็มีการบุกเข้าไปที่มัศยิดกรือเซะ
มีวัยรุ่นคนที่ก่อความไม่สงบ ถูก ฆ่าตายไปสามสิบสองคนครับ
ตายไปสามสิบสองคนที่จริงก็ไม่ได้ตายในพื้นที่ตรงนั้นทั้งหมดหรอก
เพียงแต่ว่าในกระบวนการที่เขาจับส่งไปเพื่อดำเนินคดีเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็ไปตายอยู่บนรถนั่นแหละครับเพราะว่า ยกขึ้นไปแล้ว
แออัดเบียดเสียดกันจนกระทั่งไม่มีอากาศหายใจ
มีการวิเคราะห์กันว่าเพราะ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าสี่เจ็ด ที่เกิดขึ้นกับกือเซะนี่แหละ
ที่เป็นเชื้อไฟที่ทำให้สถานการณ์ไฟใต้
ซึ่งทำท่าจะดีขึ้นทำท่าจะมอดลงไปแล้วส่วนหนึ่งในอดีต
กลับคุโชนขึ้นมาใหม่ กลับคุโชนขึ้นมาใหม่
เพราะว่าด้วยความอาฆาตแค้นโกรธเคือง
ก็ได้ออกก็มีการปฏิบัติการในหลายพื้นที่ในเวลาต่อมา
ฉะนั้นอยากให้ดู อยากให้ดูตัวเลขสถิติ
แต่ละปีนิดหนึ่งว่า ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปีที่ผ่านมาคือปีห้าแปด
สถานการณ์เกิดเหตุระเบิด เอาที่เกิดเหตุระเบิดท่านดูในจอนะฮะ

ปีสี่แปด สองร้อยสี่สิบสอง ครั้ง
ปีสี่เก้า สามร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง
ปี ห้าสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง
พอปีห้าหนึ่งลดลงมาหน่อยหนึ่งเหลือสองร้อยห้าสิบครั้ง
ปี ห้าสอง สองร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง
ปี ห้าสาม สองร้อยหกสิบหก ครั้ง
ปีห้าสี่ สามร้อยสามสิบสาม ครั้ง
ปีห้าห้า สองร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง
ปีห้าหก สามร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง

ห้าเจ็ด สามร้อยยี่สิบห้า ครั้ง
แล้วก็ปีกลายนี่แหละที่ผ่านมาเนี่ยสามร้อยสิบเก้าครั้ง
นี่ของเดือนปีนี้ผ่านไปสี่เดือนยังไม่มีบันทึกไว้
แต่จะเห็นว่าในบรรดาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะเลยครับ
แล้วเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ย เอาเฉพาะ ปีห้าแปด
ปีห้าแปดเนี่ย ปีเดียวนะ เกิดขึ้นสามร้อยสิบเก้าครั้ง เกิดที่ไหนบ้าง
หนักที่สุดคือปัตตานี เก้าสิบสอง ครั้ง
ยะลาหนึ่งร้อยสามสิบสองครั้ง
นราธิวาส เก้าสิบเอ็ด ครั้ง
และสงขรา สี่ครั้ง
นี่รวมสามร้อยสิบเก้าครั้ง
แล้วถ้าไปดูว่า วงจรจุดระเบิด ที่พบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา

ใช้โทรศัพท์มือถือ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ครั้ง

เขาถึงป้องกันนักหนาเวลาผู้หลักผู้ใหญ่ลงพื้นที่ตัดสัญญาณหมด
ถัดมาก็ใช้แบบลากสายไฟหกร้อยหนึ่งครั้ง
เคยเห็นในข่าวใช่ไหมครับที่มีการขุดถนน
แล้วก็ เอาระเบิดไปวางไว้กลางตรงกลางถนนรถผ่านมาก็กดระเบิดเลย
ตั้งเวลาจากนาฬิกาเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบหกครั้ง
ไม่ทราบระบบจุดระเบิด สี่ร้อยสามสิบแปด ครั้ง
แล้วก็วางกับดักระเบิด สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง
วิทยุสื่อสาร หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้ง
รวมระบบอื่นด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง
นี่เป็นตัวเลขสถานการณ์ในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมา
คำถามก็คือว่า แล้วเราจะทำยังไงกัน กับสถานการณ์นี้
คำตอบก็คือว่าเราได้ใช้วิธีการปราบปรามมาตลอด
แม้กระทั่งในยุคที่ทหาร

ตอนยึดอำนาจปีสี่เก้า
คนก็คาดหวังว่าเอาละเมื่อทหารมีอำนาจเต็มที่

คราวนี้คอสชมา ก็ยังเอาไม่อยู่

ฉะนั้นบทสรุปของการคลี่คลายสถานการณ์แบบนี้
ที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วทั้งโลก
ในหลายประเทศที่มีความขัดแย้งกันอย่างนี้

เจรจาที่เรียกกันว่าเจรจาสันติภาพเจรจาสันติสุข

ในช่วงเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมา

ข้อตกลงรับกันไม่ได้

แต่ว่าในเชิงทฤษฎีของการเจรจา

ช้าหน่อยอย่าไปเร่งร้อน
ประเทศที่มีพรมแดนติดกันแบบนี้
เขาใช้เวลาสิบกว่าปีฮะเจรจา
บางประเทศยี่สิบกว่าปีเจรจากันอยู่นั่นน่ะ

ก็ตกลงกันได้และยุติปัญหา
ฉะนั้นเรื่องการเจรจานี่เขาบอกอย่ารีบร้อน

เพราะมันไม่มีทางอื่นที่ดีไปกว่าเจรจา
เราไปปราบปรามปราบเท่าไหร่ก็ไม่จบ
ปราบคนเก่าตายไปคนใหม่ก็โผล่ขึ้นมาอีก
ฉะนั้นช่วงนี้รอดูท่าทีว่า
นโยบายของรัฐบาลนี้ก็สานต่อเรื่องการเจรจา

พลเอกประวิทย์บอกว่าภายในหกเดือนน่าจะเรียบร้อย
เราต้องการให้เขาเปลี่ยนตัว คนบางคนกลุ่มบางกลุ่ม
ที่มีอำนาจที่แท้จริงมาเจรจากับเรา
เขาก็ต้องการให้เราแสดงท่าทีที่ชัดเจน
เช่นให้ออกกฎหมายให้ทำโน่นทำนี่
เราก็ยังเราก็ยังต้องต้องดูท่าทีอยู่
ฉะนั้นการเจรจาต้องใจเย็น
ใครจะบอกว่าเจรจาไม่สำเร็จ เสียเวลาเปล่าไม่ได้หรอกครับ
ตอนนี้รัฐบาลเขาก็ตั้งทีมโดยพลเอกอักษราเกิดผล

เปลี่ยนตัวเลขาพลโทนักรบไม่เป็นไร ก็เปลี่ยนตัวไป
แต่ว่าเรื่องของการเจรจา ต้องดำเนินการต่อเป็นความหวังเดียวเท่านั้นแหละครับ
ช่วงนี้ก็ปราบปรามกันไปเอาคนผิดมาลงโทษปราบปรามกันไป

แต่ในภาพใหญ่จะต้องจบลงด้วยการเจรจานี่เป็นความหวังเดียว
และเราเชื่อว่าทุกรัฐบาลก็ต้องดำเนินการนี้แบบนี้
ถัดมาช่วงวันนี้ปิดท้ายนิดหน่อยผมยังนึกถึงคำพูดของอาจารย์โคธมว่า
บรรยากาศที่จะเดินไปสู่การลงประชามติขออย่าให้เป็นบรรยากาศของความกลัวครับ
อย่าให้เกิดบรรยากาศของความกลัว
ที่หยิบคำพูดอาจารย์โคธมขึ้นมาพูดอีกทีนึงเพราะว่าวันนี้ได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
ซึ่งเป็นข่าวที่ปรากฏขึ้นเมื่อวานเอาลองดูว่าข่าวหนังสือพิมพ์สิครับว่า
นี่แหละมันทำให้เกิดบรรยากาศความกลัวหรือไม่บุกจับสิบคนรวดทหารลุย ปรามต้านรัฐธรรมนูญ
นี่ของไทยรัฐ ถัดมา ของฉบับมติชนพลิกกฎหมายประชามติฟันสิบรายต้านคสช.
เอาซะอีกฉบับหนึ่งนี่ของไทยโพสต์รวบสิบมือโพสต์ป่วน
ข่าวทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่บรรยากาศแห่งความกลัว
แต่ข่าวทั้งหมดนี้จะชัดเจนและไม่เกิดความกลัวก็ต่อเมื่อ
เจ้าหน้าที่ทั้งคอสชทั้งกกตและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
จะต้องสร้างความชัดเจนให้เกิดขึ้นว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ถ้าไม่มีความชัดเจนตรงนั้น แล้วก็พูดกันคนละหนคนละทีไม่มีความชัดเจน
บรรยากาศแห่งความกลัวเกิดขึ้นแน่ บรรยากาศที่คนผวาว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
แล้วจะถูกจับเกิดขึ้นแน่นอน ฉะนั้นวันนี้พรรคการเมืองเอาเพื่อไทยเขาก็เรียกร้อง ว่าขอให้
แสดงความชัดเจนว่าในการดำเนินการจับกุมนั้นเนี่ย อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
เพราะทั้งคำสั่งคอสชและกฎหมายประชามติครอบคลุมกว้างมาก
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็พูดที่เชียงใหม่ ผิดจับอย่างเดียวผิดจับผิดจับ
เพราะเป็นกฎหมาย ใช่ครับผิดจับแต่ว่า เมื่อจะไปจับจะต้องแสดงเหตุผลให้ชัดเจน
ถึงแม้คอสชจะบอกว่าเชิญแค่มาพูดคุยและก็ปล่อยตัว เชิญมาพูดคุยและปล่อยตัว
ภาษาสื่อเขาก็เรียกว่าจับ ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้บรรยากาศแห่งความกลัวเกิดขึ้นแน่
และสุดท้ายจริงๆก็คือว่าการห้ามเผยแพร่ คนที่แสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วย ด้วยวิธีการต่างๆ
ตรงนี้กว้างมากครับคำว่าให้เผยแพร่ก็แปลว่าถ้ามีใครไปแสดงไปรวมตัวกัน แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ
แล้วหนังสือพิมพ์เอามาลงวิทยุเอามาออกอากาศทีวีเอามาออก อันนั้นจะผิดข้อหาห้ามเผยแพร่หรือเปล่า
หรือว่าเป็นการรายงานความเคลื่อนไหวรายงานได้แต่ถ้าตีความว่าเป็นการเผยแพร่คนที่เขาออกมาต่อต้านรัฐธรรมนูญมีความผิดด้วย
สื่อก็ยิ่งยุ่งกันใหญ่ว่าเอ๊ะตกลงเอายังไงเอายังไงกับการเผยแพร่หรือว่ารายงานว่าคนไปชุมนุมแสดงท่าทีรายงานได้
แต่ถ้าเขาอ่านเอกสารว่าไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอออันนี้ไม่ได้ เพราะเป็นการเผยแพร่ เหตุผลของการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ฉะนั้นสิ่งที่เรียกร้องก็คือเพื่อความสบายใจและได้ทำงานได้อย่างชัดเจน ทุกอย่างต้องมีความชัดเจนตรง
กันระหว่างคสชกับกกตครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ ค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้นะคะไม่ใช่เฉพาะฝากฝั่งของประชาชนที่ระวังระแวงเท่านั้นนะคะ ทางสื่อเองก็ระแวง ฝั่งกกตนี่ก็จะใช้พรบประชามติ ครับ ครับ
ฝั่งของคอสชก็จะเป็นคำสั่งคอสช.
ทั้งพรบคอมพิวเตอร์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ครับ ต้องสร้างความชัดเจนครับ ขอบคุณครับ